พี่เป็นตัวแทนที่ดูแลเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยของบริษัทไหนยังไงกันแน่ อ่าผมเป็นตัวแทน

แล้วก็ได้ทำการแจ้งความร้องทุกข์

ที่มันมีปัญหาโด่งดังทางโซเชียลนะครับ
เพราะว่ากระโจมตีกระหน่ำแต่ทีนี้ที่ผมออกมาแถลงข่าวอย่างนี้
เพราะผมต้องปกป้องสิทธิ์ของทางบริษัทผู้เสียหาย
นะครับคือตัวน้องเขาเนี่ยอย่างเงี้ย
โปรไฟล์อย่างเงี้ยเขาลงนะครับพอเขาลงเสร็จปุ๊บ
เขาลงตั้งแต่วันที่สิบ สิบตุลา นะครับ ฟังให้ดีนะเขาเขาลงตั้งแต่วันที่สิบตุลา
แล้วผมได้โปรไฟล์ตรงนี้เขาก็ ผมก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์มอบคดีกับพนักงานสอบสวน
ตามปจว นะครับ
ผมได้ไปแจ้งความร้องทุกข์มอบคดีตามพจว ข้อเก้าวันที่สามพฤศจิกายน
นะครับนี่คือใบแจ้งความร้องทุกข์มอบคดี
เจ้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มก็จะมีร้อยตำรวจเอกโมยิน

จากนั้นมาพ่อกับแม่เขาก็มา

ว่าตรงนี้ขอไกลเกลี่ยได้ไหม ทางพนักงานสวนว่าขอไกลเกลี่ยได้เพราะเขาเป็นเด็ก
ผมก็เลยเห็นแก่เด็กว่าเออกระทำความผิดแล้วเราคงจะตักเตือนเข้าไป
แล้วเขาก็ได้จ่ายเงิน ห้าพัน บาท เพื่อเป็นการชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางบริษัท นะครับ
แล้วตรงนี้ก็คือตัวตัวลงบันทึกถอนผมก็มีบันทึกถอน นะครับตัวน้องเขาก็เซ็น บันทึกถอน
ไม่มีใครบังคับขู่เข็นไม่ได้เข้าห้องมืดห้องเย็นอย่างอย่างที่เขาออกเป็นข่าวนะครับ
มีอะไรถามไหม แบบนี้ความหมายก็คือว่าตัวน้องเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์จริง
ที่ดูแลเรื่องการปราบปรามละเมิดลิขสิทธิ์ของทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
เป็นบริษัทรับตรงจากต่างประเทศ
ผมเป็นพนักงานของบริษัทบริเซค
แล้วก็ไปอยู่ฝ่ายปราบปรามละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของทางบริษัท

ไม่ได้มอบอำนาจเพราะผมไม่ใช่พนักงานเขา
ผมไม่ได้รับอยู่ตรงภายใต้ของบริษัทเขา
คนฝ่ายปราบกับคนฝ่ายขาย

ตกลง นะครับ วอริเซกนี่คือไปรับมายังไงครับพี่

คือคือเรียกว่าไปรับตรงมาไม่ผ่านกับของบริษัท ไม่ไม่ผ่านกับ

ตรงนี้มันมันคนละประเด็น

แต่ทีนี้ผมก็จะปรึกษาทางทีมงานผมว่าให้ผู้ใหญ่เขาลองคุยกันดู

นะครับ

นะมีการจับกลุ่มฟ้องร้องดำเนิน

โจมตีผมผมเป็นจำเลยทั้งคนทั้งนั้นคุณเช็คเบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยว่า
ผมเป็นล้อซื้อหรืออะไรไหมการที่การทำซื้อเขาตรวจสอบเป็น
รายเดือนก่อนที่จะมาตั้งแต่วันที่น้องเขาลงโปรไฟล์ตั้งแต่วันที่สิบ
แล้วมีคนส่อง เฟสเขาดูว่าโอเคจะจำหน่ายจริงนะครับ
ต่างคนก็ต่างจอยงานกันนะครับพอจอยงานปุ๊บเขาก็ถามพี่
ตัวนี้ละเมิดลิขสิทธิ์พี่ไหมเขาทำซ้ำขึ้นมาผิดผิดของพี่ไหม
ถ้าบอกว่าผิดผมบอกว่าผิดถ้าผิดผมก็ไปแจ้งความร้องทุกข์
ผมก็แคปหน้าออกมา ผมไม่ได้ไปสั่งจองไม่ได้สั่งซื้อ
นะครับ ดูในรูปโปรไฟล์แต่ละคนที่ทำอะมันไม่ใช่
นะครับผมเป็นคนที่พูดจริงแต่ถ้าตอนนี้ผมถึงออกมา
เพื่อปกป้องสิทธิ์ของทางบริษัท
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นการการที่ว่าผมไม่ได้พาดพิงนะครับ
การที่เขาจะออกมาเขาอยู่กับบริษัทอื่น
แล้วเขาก็มาจอยงานด้วยกันนะครับไม่ใช่พนักงานของบริษัท
นะครับ ไม่ได้พนักงานบริษัทแต่ได้ทำพฤติกรรมนี้จริงหรือไม่
เรื่องการพฤติกรรมผมไม่รู้แต่คือปัญหาว่าการทดสอบ
เพราะว่าน้องคนนี้เขาโพสต์ขายอยู่แล้วนะครับน้องคนนี้เขาโพสต์ขาย
อยู่แล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มวันที่สิบนะครับผมถึงได้ตัวนี้
โปรไฟล์พวกนี้มาพอได้โปรไฟล์พวกนี้มาผมก็ดูว่ามันผิด
พอมันผิดผมก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ว่าคดีต่อพนักงานสวน
แต่พอเชิญตัวมามันเป็นเด็กเราก็ให้ ไปคุยกันหรือจะให้ถอนคดี
พ่อแม่เขามาขอไกลเกลี่ยนะครับ
ไม่มีอะไร
เนี่ยเขาโพสต์หลังจากที่ ตัวแทนของเครือข่ายของคุณประจักษ์เนี่ยเป็นคนไปโทรศัพท์ไปสั่งงานเขาจริง
ไม่ใช่ครับเพราะเขาโพสต์ขายอยู่แล้วก่อนหน้าที่เขาจะไปเจอ
เขาโพสต์ขายลงหน้าโซเชียลสาธารณะอยู่แล้ว
พอเขาเข้าไปเจอว่าตัวนี้มีตู้ประตูตัวนี้มีไหม
แล้วเขาก็ถามซื้อได้ไหมได้ถ้าตอบกันว่าได้
ใครเป็นคนโพสต์ขายก่อนใครผมไม่ได้เป็นคนสั่งซื้อ
ก็น้องเป็นคนโพสต์ขายใช่ไหมครับพอน้องโพสต์ขายลงฐานะ
เขาก็ต้องดูว่าเขาต้องซื้อได้พอซื้อได้ปุ๊บ
ถ้าคุณไม่อยากจะละเมิดลิขสิทธิ์คุณไม่ต้องทำใช่ไหมฮะ
แล้วผู้เสียหายเขาต้องปกป้องสิทธิ์ของเขา ไม่ใช่ว่า
พอเสียหายไปทำทำทำพวกท่านว่ากระโจมตีกันหนำ
ผู้เสียหายเขาผู้กระทำความผิดเลยเป็นความดีความชอบ
เด็กไม่ทำความผิดผมยังยอมรับว่าเด็กไม่แตะต้องไม่ได้เหรอ
กระทำความผิดถ้างั้นเขาก็ไปทำหมดแล้วครับเด็กอะ
อันนี้จ๋า มันมีการเรียกรับเงินห้าหมื่นบาทจากเขาจริงๆไหมคะ
ไอ้นั้นเขาพูดเรื่องแง่ประเด็นแง่กฎหมายนะครับ เรื่องแง่กฎหมาย
แง่กฎหมายมันศาลเขาลงตามแง่กฎหมายที่เขาเขียนระบุไว้ตามมาตราสามสิบเอ็ดวรรคหนึ่งเจ็ดสิบวรรคสอง
นะครับปรับตั้งแต่ห้าหมื่นถึงสี่แสนจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงสองปี
อันนี้แง่กฎหมายเขาไม่ได้บอกว่าเอามาห้าหมื่นเอามาสี่แสนไม่ใช่
ตรงนี้ผมขอขอแก้ข่าวตรงนี้เขาอ่านด้วยเจ้าหน้าที่จับกุมเขาอ่านให้ฟัง
แง่กฎหมายไม่ได้ใครบอกว่าไปจับนั่นคือพูดความเท็จ
ความจริงเจ้าพนักงานชุดจับกลุ่มเขาจะบอกเลย

แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ ขอเจรจา นะครับ

ผมก็เห็นแก่ว่าเป็นเด็กผมก็โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปรึกษาพนักงานสอบสวนก่อนนะ

ตัวนั้นจริงเพชรเนี่ยผมจะพูดได้เดี๋ยวเพราะเขาทำงานกับอีกบริษัทหนึ่งนะครับ
แต่คือบริษัทของเขาจะจอยกันว่าพี่มีตัวนี้ของพี่ไหมตัวนี้เขามีตัวของเขาไม่มี
เราก็จอยงานกันมาแต่เรื่องอย่างอื่นผมไม่ได้สนใจ
ผมสนใจว่าแต่เรื่องงานของผมนะครับ
ผมไปเชิญตัวมาจากที่จุดเลยครับครับ
พร้อมกับเจ้าที่ตำรวจร้อยตำรวจเอกโมยินกับชุดจับกลุ่มเลยครับ
มันไม่มีห้องมืดห้องสว่างครับคุณไปดูได้เลยไอ้คำว่าห้องมืดเนี่ย
มันพูดเสียต่อพนักต่อเจ้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มนะครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าตอนนั้นเขาไปเชิญตัวไปปุ๊บเขาจะเข้าไปบันทึกจับกลุ่ม
แต่ทีนี้ห้องตรงนั้นมันเป็นห้องประชุมเขาเปิดแอร์มันร้อนนะครับ
มันไฟเขาก็เปิดไฟนี่แหละ มันห้องมืดตรงไหนผมถาม
ห้องมืดเขาก็จะไปบันทึกพอมันร้อนไม่มีแอร์เขาก็เลยออกมาคุยกัน
ทางขึ้นโรงพักแค่นั้นไม่มีอะไร
เขาไม่ได้บังคับขู่เข็นเซ็นบังคับนะครับ
การจับกลุ่มเขาถามว่าคุณจะเซ็นไม่เซ็นเป็นสิทธิ์ของน้อง
ถ้าน้องเซ็นก็คือก็เซ็นถ้าน้องไม่เซ็นก็ไม่ต้องเซ็น
การบังคับขู่เข็นว่าให้เขาจ่ายตังค์
ไม่มีใครบังคับหรอกครับมันตามแง่กฎหมาย
ไม่มีใครไปบังคับเขาเขาเสนอใจของเขาเอง

แต่ถ้ารู้อย่างนี้ผมยัด ดำเนินคดีไม่ต้องไปคุยไม่ต้องถอน
ถ้าไม่สงสารเด็กใช่ไหมครับ

เพราะผมมาปกป้องสิทธิ์ของผู้เสียหายนะครับเดี๋ยวไอ้ ตำรวจพาไปที่

เพราะผมดูข่าวว่ามีการแจ้งความร้องทุกข์มอบ

ปกปิดตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเขาคิดว่าเขาจะสู้เขาจะแจ้งจับผมก็เชิญ
ผมไม่ได้ว่านะครับผมเป็นคนตรงทำชอบด้วยกฎหมาย
แต่ถ้าถามว่ามุมมืดหรือมุมมืดก็ว่ากันแจ้งอีกทีนึง
แต่เท็จหรือจริงแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วคนที่ลงโซเชียลที่ว่า
ผมทำผิดก็ว่าค่อยว่ากันอีกทีน้องครับ พฤติการคล้ายๆน้องเนี่ยที่ผ่านมาทำแบบนี้มากี่ครั้งกี่รายแล้ว
ผมไม่ได้ไปเกี่ยวอื่นผมโยงตรงคดีนี้คดีของผมที่มีปัญหานี้นะครับ

ก็คือการชดใช้ค่าเสียหายกับทางบริษัทนะครับ การเจรจายอมความชดใช้ค่าเสียหายมันก็ถอนคดีมันก็จบ นะครับ
คือเราไม่ได้บังคับขู่เข็นว่าจ่ายจ่ายจ่ายนะแม้เขาบอกเสนอให้ห้าพันนะครับ
ผมก็โอเคถ้าห้าพันก็ไม่เป็นไรเพราะ ผมจะถอนฟรีแล้วเขาให้ค่านู่นค่าค่าใช้จ่ายนะครับ
ผมก็ไม่เป็นไรผมก็ผมยังคุยกับพนักงานส่วนว่าถ้าเด็กเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนพี่ถ้าเกิดมันปุ๊บเราคุย
ถ้าเกิดว่ามันปุ๊บเราคุยกับผู้ใหญ่แล้วเสร็จวันเด็กเราก็ต้องปล่อย
มันได้ครับ เขามีสิทธิ์เต็มที่เรียกร้องค่าเสียหายของเขาเพราะน้องเขาทำซ้ำดัดแปลงขึ้นมานะครับ
ตัวกระทงนั้นเพราะเขาไม่ได้ซื้อสิทธิ์แต่ถ้าเขาซื้อสิทธิ์เขาไม่ได้ผิด
แต่ถ้าเขาซื้อสิทธิ์จากบริษัท เอทีซูโม่เนี่ยโอเค
นะครับนี่คือเขาซื้อสิทธิ์ลายเส้นมาเขามาจำหน่าย
แต่ของบริษัทบริษัทของผมรับตรงจากต่างประเทศ
แล้วก็มาปราบปรามละเมิดลิขสิทธิ์แค่นั้นเองไม่มีอะไร
การละเมิดลิขสิทธิ์ของคุณประจักษ์รวมทั้งบริษัทเนี่ยวัตถุประสงค์
เอาเฉพาะรายใหญ่หรือเอาเฉพาะ ทุกอย่างครับทุกอย่างทุกอย่าง
ทั้งรายย่อยครับผมที่มีเกิดขึ้นมามีทุก หลังจากนั้นแล้ว
พบว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยคุณจะเจรจาเอง หรือว่าผู้เสียหายเป็นคนเจรจาคุณในการยอมความ
ผู้เสียหายยังไงผมเป็นผู้เสียหาย ใครจะเป็นคนเจรจา
ที่จริงแล้ว ผมมันต้องคุยเราถ้าเกิดว่าเขาขอเจรจา ที่ผ่านมา
ผมต้องเป็นคนขอเขาต้องมาขอเจรจากับผมกับพนักงานสวนต่อไป
ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเจรจายกเลิกไม่เอาความกันเนี่ยไกลเกลี่ยกัน
เกลี่ยกันก็คือเขาต้องมาคุยกับผมเพราะผม
มันก็ไม่ได้เยอะก็คือทำตามหน้าที่ครับว่าถ้าพูดเรื่องเยอะนะ
พันผมรับมาก็โอเคผมจะรอเข้าบริษัท
มันก็ต้องคือเราต้องให้บริษัทเพราะเราปรับเข้ามานะครับ
ผมรับมาผมต้องมีรางวัลนำจับอยู่แล้วครับ
คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์ อ่าตรงนี้เราไม่ต้องมาว่า
สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมเป็นพนักงานเนาะเอาแค่นี้นะ
ฮะ ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงไม่ถึงครับโอ้ถ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วยแล้ว อ่ามันมีหลายตัวครับที่ดูแล
สิทธิ์มีอะไร ขั้นต่ำเลยการเจรจาค่าเสียหายเนี่ยกี่บาท อ่า
ตามศาลครับศาลปรับตั้งแต่สองหมื่น นะศาลตัดสินนะห้าหมื่น
ถึงสี่แสนรับสารภาพก็เหลือสองหมื่นห้าโดยชอบด้วยกฎหมายศาลจะลง
สารก็จะลงตามกฎบทกฎหมายเพราะมันฟ้องมาแล้วนะครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับชุดจับกลุ่มชุดจับกลุ่มเขาจับแล้วเขาส่งดำเนินคดี
แล้วก็ส่งมอบพนักงานส่วนก็จบเป็นหน้าที่ของชุดจับกลุ่ม นะครับ
การที่จะดำเนินคดีต่อสารต่อก็คือผู้เสียหายกับพนักงานสอบสวน
จะส่งอายการหรือไม่ส่งอายการคือคู่กรณีเขาจะเจรจาชดใช้ค่าเสียหายนั้น

อะไรเนาะผมขอตัวแค่นี้นะ
สามารถตัดสินใจได้เองเลยเหรอว่าราคาจากห้าหมื่นจะเป็นห้าพันจะเป็นสองหมื่นจะเป็นหมื่นหนึ่งเนี่ย
ผู้รับมอบอำนาจทุกบริษัททุกองค์กรของทรัพย์สินทางปัญญา
ผู้รับมอบอำนาจเขาต้องมอบอำนาจให้ว่าการตัดสินใจการจับกลุ่มแจ้งความร้องทุกข์
นะครับตามที่พนักงานสอบสวนตามตามที่บริษัทเขามอบอำนาจแต่ละบริษัทแต่ละบริษัทไป
นะครับอย่างของผมเขารับมอบอำนาจให้แจ้งความร้องทุกข์ว่าคดีถอนคดีไปถึงศาลยอมความศาลอะไร
มันก็ว่ากันไปอย่างนี้ตามตามกฎหมาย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

ครับแต่ถ้าผมไปตีกินอะไรไม่

ความร้องทุกข์มีเรื่องทุกอย่างผมไม่ได้อะไร ส่วนส่วนตำรวจนะส่วนตำรวจเนี่ย
ครับมีครับมีครับมี มีครับมีครับ นะครับ นี่คือหนังสือมอบอำนาจนะครับ ที่พี่มีสิทธิ์ของ โชว์หน่อยครับพี่ อะโชว์หน่อยครับพี่ นี่นะ
หนังสือมอบอำนาจ นะครับ นะ อ่า ค้างไว้ครับค้างไว้ บอกว่าเรื่องการมอบอำนาจเนี่ยมีการขายใบมอบอำนาจไปต่อต่อต่อต่อกันนี่จริงไหม อ่าเดี๋ยวผมผมผมจะพูดต่อนัก
ข่าวทั้งหลายแหล่ ใครขายสิทธิ์ตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกัน
เพราะผมเป็นพนักงานกับบริษัทโมเสกของผมไม่มีขายสิทธิ์ขายลายเส้นให้ใครขายหนังสือมอบอำนาจให้ใครนะครับ
ผมบอกให้คือตรง ไม่มีหรอก
ไม่มีการขายสิทธิ์ขายเสียงตรงนี้ประจำวันนะครับ แจ้งความ
ทุกข์ ขอขอค้างไปมอบหน้าพี่ผมไปมอบหน้า มอบหน้าค้างหน่อยพี่ทางนี้นิดนึง อ่าของนี้นิดนึง ตอนนี้ครับพี่หมุนตรงนี้นี่ครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับ ครับ ได้ยังครับ ไม่มีครับ
รับตรงจากต่างประเทศคือบริษัทผมรับตรงจากต่างประเทศมาฝ่ายปราบปรามละเมิด
ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ โอเค มีครับมีครับมีการหมด อ่า แล้วมันมีหมดอายุไหมครับพี่ประจักษ์ครับ กี่ปีครับ

ทางบริษัทเขาตกลงคุยเจรจาคุยกันนะครับ
ของผมอ๋อของผมตั้งแต่ แล้วแต่บริษัทเขาสิบห้าวันสิบห้าวันเดือนเดือนอย่างนี้ก็มีนะครับ
แล้วตอนนี้พี่เหลือกี่อายุในการทำงานกี่กี่วันครับ
ทำงานมาตลอดนอกจากผมจะตายหรือผมจะ บริษัทจะไล่ผมออก
ถ้างั้นก็แสดงว่าบริษัทนี้ไม่ไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวว่าจะต้องถือ คุณเป็น
คุณเป็นพนักงานของบริษัทเขาไล่ออกคุณก็จบไหมครับ

โอเค แต่มันต้องมีสัญญาว่าจ้างถือกรรมสิทธิ์
อันนั้นกรรมสิทธิ์ผมเป็นพนักงานผมไม่ใช่ เจ้าของบริษัท
ถ้าผมเป็นเจ้าของบริษัทผมจะชี้ให้ใครก็ได้
ให้คุณมาจับให้คุณปลดใครเป็นส่วนของเขา
ผมเป็นพนักงานเขาใช้ผมทำงานผมก็ทำงาน

ไม่ใช่ คุณประจักษ์ฮะรู้จักกับคุณนันและทำงานกับคุณนันมามากน้อยเพียงใด
ไอ้ตรงนี้เป็นผมผมผมไม่พูดประโยงตรงนั้น
เพราะว่าเขาต่างคนต่างจอยงานกัน

มันไม่ได้นานหรอกครับคือบริษัทอื่น
เขาก็มาจอยไปเจอกันเขาก็ฝาก นั่นการงานกันไม่มี